ทบุรีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในทุยอายุห้าสิบปีเมาครับ
เมาเสร็จปุ๊บเดินไปร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ซึ่งช่างเขาเป็นคนพิการทางขาเขานั่งซ่อมอยู่
สักพักไปต่อยเขาเอาค้อนไปทุบหน้าทุบหัวเขา
นี่ภาพวงจรแล้วเขาพิการขาเขาจะสู้ยังไง

ใช่ครับแล้วจริงไอ้คนที่ไปก่อเหตุเนี่ยก็เป็นลูกค้าของร้านเขาด้วยนะ
นี่ฮะเอาค้อนเอาค้อนตีนี่ฮะโดนหน้าเต็มแบบนี้
ผู้หญิงเห็นเหตุการณ์จะเข้าไปช่วยก็ยังไงอยู่เพราะว่าผู้ชายคนนี้มาแล้วคุ้มครั่งแบบนี้
สุดท้ายก็มีคนเข้าไปช่วยนะแต่ช่างโดนค้อนทุบหน้าไปเรียบร้อยแล้ว
อาการสาหัสนะครับสักพักหนึ่งถึงจะมีคนเข้าไปช่วยห้ามได้
นี่ฮะค้อนทุบหลายทีเหมือนกันนะครับนี่ฮะผู้หญิงข้างข้างเขาก็ไม่กล้าเข้าไปช่วย
เพราะว่าคนนั้นเขามีค้อนอยู่สักพักหนึ่งคนเริ่มมาเริ่มแยกออกจากกันนะฮะ
โอ้โหเหตุการณ์น่ากลัวเหลือเกินนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ
ชาวบ้านมาห้ามแล้วก็แยกเพราะว่าคนที่ก่อเหตุก็ขี่รถออกไป
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามโมงของวันที่สอง
เมษายนที่ผ่านมาที่อู่ซ่อมรถที่อำเภอขลุงที่จันทบุรีครับ
แล้วนะเบื้องต้นเนี่ยในทุยเนี่ยอายุห้าสิบปีจริงแล้ว
เขาก็เคยเป็นลูกค้าเอารถมาให้ช่างซ่อมนี่แหละ
แต่วันที่เกิดเหตุเมาไม่รู้เมาแล้วอะไร
เดินมาทำร้ายทำไมก็ไม่รู้ขี่รถไปจอดหน้าอู่ปรี
ไปทำร้ายช่างขาพิการเขานั่งซ่อมรถอยู่โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ก็แค่เป็นช่างซ่อมรถให้เขาเฉยเฉยครับตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวในทุย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปและช่างเองก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะว่าโดนค้อนตีเข้าที่หน้า ตามตัวให้ได้นะเพราะอันตรายจริง
ไม่รู้วันดีคืนดีจะไปทำกับใครแบบนี้ อีกหรือ เปล่า โอ้ นะคะไม่รู้ สาเหตุด้วย เออเมาแล้วไป ทำร้ายคนอื่น เขา ครับอืม ครับ